รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
มีของมาเพิ่มนะเจนะ เราจะสั่งของมาเพิ่มในร้าน ฮะ

ก็มีไอ้เนี่ยมีนี่ไก่นึ่ง

ไม่ เฮ้ย
ไฟไหม้เร็วสิเร็ว
ไฟไหม้ไฟไหม้ ไฟ เฮ้ยน่าตกใจใหญ่เลย

ของหนี เฮ้ยไป

เบิร์ดไอ้คนเลวไอ้ชั่วไอ้
ไอ้ไอ้ไอ้ไอ้แอมนาจารย์นี่ตั้งใจตั้งใจจะเผาร้านใช่ไหมเผาร้าน อยากอยากจะลาออกก็ลาออกไปทำไมต้อง
เจ๊ ให้เขาอธิบายหน่อยเถอะเจ๊โอ้โห โวยวายอย่างกับบ้า

แต่แต่มันไฟไหม้มันมีเหตุผลเจ๊

เขาอยากจะทานขนม แล้ว

ผมก็เลยต้องลงมือทำเอง
เพื่อจะให้เขาเนี่ยมีความสุขกับการทานขนมที่อร่อย
อร่อย อุ้ยยิมนาสติก โรแมนติก นี่พอผมเอาเข้าไปในเตาอบ แล้วหมุนไปสุด สักพักมันดังแกะแกะแกะแกะแกะแกะแกะแกะแกะแกะ แล้วก็ อ่า อ่า
ดังบ๊อก ไฟลุกไหม้เลยทีนี้ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวนี่ทำ
ขนมอะไร เอากล้วยที่ไหน แป้งที่ไหน เค้กกล้วยหอม อ๋อเอากล้วยที่ร้าน เอาแป้งที่ร้าน
นมที่ไหน เครื่องอบที่ไหน เออไม่ล ก็ที่ร้าน ก็ของที่ร้าน
ทูลอะไรเลยเอาของที่ร้านหมด อืมขอโทษเจ๊ ขอโทษทำไมจ่ายตังค์
มาดีกว่า แล้วทำมาได้กี่อัน เนี่ยมัน

กินไม่ได้ด้วย โอ้น้ำเบิร์ดอยากเอาใจแฟนทำ ใช่

ชาญฉลาดเลย รู้ไหมค่ากล้วยค่าแป้งค่านมค่าไฟแล้วเด็กไมโครเวฟไหม เออ

ไม่ต้องซ่อม ไฟไหม้หมดแล้ว ทำไม ระเบิด
ต้องไปจิ้มหรอกเอาตะแกรงนี่ก็เหมือนแล้ว น้ำเบิร์ดถ้าอยากเอาใจแฟนนะ

แล้วถ้าซื้อทุกวันพุธนะเบิร์ดเขามีลดโปรโมชั่นนะวันพุธ
มีลดราคามีอะไรแบบหลายอย่าง
เคยเห็นเขาโฆษณาในทีวีแล้ว

มันแพงเปล่าเจ๊
นี่เรานะความคิดยุคเก่ามากเลย
เป็นเบเกอรี่ที่รสชาติดีแล้วราคาไม่แพง
แล้วก็มีเมนูให้เลือกหลากหลายเมนูเยอะแยะเลย
ธนเบิร์ตรักแฟนแต่งกเงิน

เมนูนี้เมนูไหนราคาถูกที่สุด ใครรู้บ้างว่าเบเกอรี่ เอส แอนด์ พี สามแบบนี้แบบไหนราคาถูกที่สุด หนึ่ง เค้กกล้วยใบเตยมะพร้าวอ่อน สอง เค้กกล้วยหอม สาม ช็อกโก้บานาน่าเค้กกดติดตาม
แชร์คำถามแล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเองที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการแกงป่วนด้วนราคาวันนี้ลงในช่องคอมเมนต์
ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์
แท็บเล็ตถ้าคุณทำตามกติกา
และตอบคำถามได้ถูกก็รอลุ้นว่า
เซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
ทางเฟซบุ๊กแกงป่วนด้วนราคา
แซนดรา มาสวัสดีค่ะ
ไปไปพบกับผู้ช่วยของเราทางด้านนู้นค่ะ

ไม่รู้อะ นี่ไงผมเป็นผู้ช่วยเห็นไหมเนี่ยตัวเบลอเบล่าเนี่ย นะ บอกเข้าไปว่าเราจบรัฐไหนมารอตัวนี้อยู่

โอ้ยไอ้เว้ย
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
จะไปวิปัสสนาแล้วก็ กินมังสวิรัติครับ

เอาแล้ว นี่ดีกว่าเห็ดนางฟ้า
เห็ดสามแบบนี้แบบไหนราคา

นี่คือเห็ดฟางหนึ่งกิโลกรัมนะฮะคุณแซ นด้าครับค่ะ ค่ะ
บอกเลยว่า ราคาถูกมาก ค่ะ

ของน้าดีกว่านี่ เห็ดหูหนู
ดำเรียกหนูหนูดำสอง กิโล ค่ะ ค่ะ

ถูกสุดมันก็ต้องเห็ดนางฟ้าสิจ๊ะน้องจ๋า
อันนี้เห็ดนางฟ้าสองกิโลกรัมอันนี้ถูกสุด

เชื่อพี่ดิพี่ไม่โกหกหรอก แซนดรา
นี่คือเห็ดทั้งสามแบบนะเป็น คำถามข้อแรกของแซนด้า ใช่
แต่ก่อนอื่นต้องขอบคุณนะคะพี่บอลนะคอมระเบิดก่อน

ช่วยเลยนะ มองผู้ช่วยด้วยไม่ใช่มองอย่างอื่น
สาวสวยอะโอ้โหโอ้โหเจ๊เข้าดีกว่าเหงื่อ

วก็เกิดวันจันทร์ฟันก็เหลืองเนี่ยฮะ
นี่คือคำถามข้อที่หนึ่งคุณแซนดรานะคะ

เห็ดทั้งสามแบบนี้แบบไหนราคาถูกสุด

อย่างที่บอกฮะเห็ดฟางเนี่ยผมให้ข้อมูลก่อนนะ

คือเห็ดฟางมันมันแพงครับเพราะว่ามันมันเป็นเห็ดฟางครับ

เห็ดหูหนูดำเนี่ยจะราคาถูก
เพราะว่ามันคือเห็ดหูหนูดำมันดำมันดำ มันก็เลยถูก เออ
ครับผมอย่าถามความรู้จากผมมากครับผมเห็ดนางฟ้า
เป็นไงคะนางฟ้ามันอยู่สูงเลยนะคุณ
จริงๆนี่เหมาะกับซันดราเพราะว่าเห็ดนางฟ้ากับกับนางฟ้าก็คล้ายๆกันนะครับ

เห็ดนางฟ้าแพงสุดหรือเปล่าไม่น่า

เสียงคุณแซนด้าก็ผิดหวังกับผู้ช่วยวันนี้มากเลยอะคุณแซนด้า
คืออย่างที่บอกเราชอบกิน อะไรที่เขาเห็นเขานิยมอะอันนั้นน่าจะ ราคาสูงค่ะ อืม
คุณแซนดราคุณต้องตอบแล้วค่ะว่าเห็ดทั้งสามแบบนี้แบบไหนราคาถูกสุด
ตอบนะคะ อันนี้ เอาแบบว่า เดาเลยละกันอะเพราะว่าไม่ เข้าครัวจริงๆนะคะ ตอบ อะ เอาแล้ว
ตอบว่าเห็ดฟางค่ะ
เห็ดฟางอะงั้นเป๊กจะเฉลยที่เห็ดนางฟ้าสองกิโลกรัมที่อยู่ตรงนี้ค่ะคุณแซนดรา
นี่คือเห็ดที่คุณเซนด้าไม่ได้เลือก ราคาเห็ดนางฟ้าสองกิโลกรัมอยู่ที่
หนึ่งร้อยหกสิบบาท คุณผ้ากุ้งเราเปิดกันมาที่หนึ่งร้อยหกสิบคุณว่า หูหนู ร้อยหกสิบ ครับ
กิโลร้อยหกสิบส่วนตัวผมนะ ผมทายว่าหูหนูน่าจะแพงกว่า
คิด ว่านะ คิดว่า คิดว่าอย่างนั้นนะ อะงั้นเป๊กจะเฉลยที่เห็ดหูหนูดำสองกิโลกรัมค่ะราคาอยู่ที่ คิดว่าอย่างนั้น เหมือนกัน
สิบ เอาแล้ว เอาแล้ว คุณ คุณโอเคนะเนี่ยคุณภาคกุ้งคุณผู้ช่วยคุณเข้าทางอยู่เหมือนกันนะ
แต่ประเด็นไม่ได้อยู่ที่เห็ดหูหนูและไม่ได้อยู่ที่เห็ดนางฟ้าอยู่ที่เห็ดฟางหนึ่งกิโลกรัมตรงนี้ค่ะ
ราคาต้องถูกกว่าหนึ่งร้อยหกสิบบาทคุณแซนดราถึงจะได้อยู่ต่อ
เอาล่ะและราคาเห็ดฟางหนึ่งกิโลกรัมอยู่ที่
ถามคุณผ้ากุ้งแบบนี้ ระหว่างคุณแซนดรากับเป๊กคุณอยากให้ใครออกไปจากที่นี่มากกว่ากัน
ผมเป็นพวกเห็นความสำคัญดีกว่าครับ ก็คือพิธีกรกับรายการมันก็ต้องสำคัญอยู่แล้วนะฮะ

โอ้ยงั้นเป๊กขอเฉลยที่
นี่คือเห็ดฟางที่คุณแซนด้าเลือกค่ะ ราคาอยู่ที่

ร้อยสี่สิบบาท เอาล่ะ แม่เกือบดีใจกระโดดกอด
คุณคะคุณคะคุณเป็นแค่ผู้ช่วยนี่ไม่ได้คู่แต่งงานแล้วมาเล่นเกมด้วยกันนะคะ

ดีใจมากกว่าอีก ดีใจมากกว่าอีก ดีใจที่คุณแซนด้าได้อยู่ต่อ ดีใจมากกว่าฮะ

เห็ดฟางหนึ่งกิโลกรัมเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด

คุณแซนดราตอนนี้ผ่านข้อแรกมาแล้วค่ะตอนนี้สะสมไปแล้ว สองพัน บาท

ข้อต่อไปคุณแซนด้าข้อต่อไปจำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น สี่พัน บาทค่ะ
แต่ว่าคำถามเหมือนเดิมค่ะของชิ้นไหนราคาถูกที่สุดและของที่จะมาให้เลือก

นี่คือผลิตภัณฑ์แต่งหน้ายี่ห้อวัสันนะคะมีมาด้วยกันสามแบบค่ะเป็นอุปกรณ์แต่งหน้าค่ะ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
ไม่อยากกินหอยแครงเลย นี่ ครับผม นี่ปากอวบ อิ่ม
ทำไมต้องมาเขียนให้เขาด้วยน่ะไม่เข้าใจอะ สวย

อันนี้ฟองน้ำแต่งหน้าครับผมทรงกลมเหมือนกันแต่ว่าสามชิ้นนะฮะ
คิดดูถูกมากไงเลยต้องใส่มาสามชิ้น

อันนี้ถูกที่สุด ของผมถูกกว่า เนี่ยนี่คุณแซนดรานี่ คือคำถามข้อที่สองคุณค่ะ

อุปกรณ์แต่งหน้าทั้งสามแบบนี้แบบไหน
ราคาถูกที่สุดค่ะ
นบอลพี่คอมนเบิร์ต

ตอนนี้มีพี่จิ๊กนวรัตน์เข้ามารอพร้อมแต่งหน้าให้แล้ว
ไปเร็วไปเร็วเดี๋ยววัดเขาโทรตาม เฮ้ย
คุณแซนด้าผู้หญิงสวยอย่างคุณแน่นอนค่ะ
ต้องเคยใช้ของพวกนี้มาหมดแล้วทั้งนั้น

ออกตัวเลยว่าไม่เคยเจอเจอกันเลยดีกว่า

แทบไม่รู้เลยว่าอะไรคืออะไรเนี่ย
คืออันนี้เคยเคยเคยไปซื้ออยู่
ซื้อเอามาผมเรียนศิลปะไง

แต่ก็ไม่ได้ซื้อของดีอย่างนี้
จริงแล้วข้อนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ผู้ช่วยก็ได้นะ

เป็นผู้หญิงที่สวยตั้งแต่หัวจรดเท้าอยู่แล้ว
แต่งตัวแบบแต่งหน้าแต่งเนื้อน่าจะโปรอยู่แล้วด้วยอะ

คุณซันด้า ว่า ตอบเลยค่ะ
คุณคิดว่าฟองน้ำแต่งหน้าทรงกลมสามชิ้นเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด
เฉลยที่แป้งทาปากหรือว่าผู้กันทาปากนะคะ

เป็น หกเก้าเป็นเลขที่คุณชอบ เก้าเหรอ

ซื้อแจก ซื้อแจกเลยค่ะ อะไรนะจ๊ะ อย่าว่าแต่ซื

ซื้อแจกไม่เท่าไหร่หรอกเป็นสายจัดด้วยไง
มาที่อีกหนึ่งชิ้นนะคะ
แต่งหน้าทรงกลมที่คุณแซนด้าไม่ได้เลือก

ว่าอันนี้เป็นฟองน้ำนะแล้วดันมีสามชิ้น

ลงเก้าเหมือนกัน สามสิบเก้า อ่า

อะ ฟองน้ำแต่งหน้าทรงกลม

เก้า โอ้ มันสามอันไง

ล็อกอะพี่ ร้องไห้ร้องไห้กันอยู่นะข้างหลัง

ผมไม่จบนะ ไปเราเข้าไปข้างใน เดี๋ยวนะ มึงเรียก
กูเพื่อ แล้วเวลาเอ็น
เห็นเสียใจ บอก ข่าวว่าล่วงแล้ว มาบอกข่าวไงว่าตอนนี้ แซนด้าเขาต้องกลับบ้านมือ
เปล่าอะ แต่ไม่เป็นไรซันด้า กลับบ้านมือเปล่าใช่ไหม

ครึ่งเองฮะ คุณเอ้าคุณไม่รู้เหรอคะ

ให้ซันด้าผมพูดเลยหกร้อยก็ไม่ขนามือ
แหมขนาดพันห้ายังไม่ต่อสักคำนะเราอะ

ไม่เป็นไรถึงแม้ไม่ได้เงินแต่คุณได้ใจพวกผมนะครับ ค่ะ

โอ้ยมา

เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ให้เล่นมุกเลยนะน้องนะ
เฮ้ยพี่บอลทำไมไม่ปล่อยนะไม่ปล่อยนะเบิร์ดมาก่อน

เขากินไส้

ไม่เป็นไรค่ะคนเราพลาดกันได้ ค่ะ
นะคะแต่ว่าพลาดครั้งนี้ก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากค่ะ

ที่ไม่ได้ช่วยอะไรเลยทำให้จบเกมตั้งแต่ข้อสอง

คุณพระกุ้งเป็นผู้ช่วยที่สุดยอดจริงๆครับ
มาครั้งแรกก็ช่วยให้คุณซันดรา
กลับบ้านตั้งแต่ข้อที่สองแบบโบเบ๋
เปลี่ยนผู้ช่วยคนใหม่มาแทนดีกว่า
และยังมีผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปรออยู่
ช่วงหน้ามาดูกันครับ